ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้
จากการแถลงของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะครับ
ตัวเลขวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่สิบเก้ารายนะฮะ
แต่ว่าทางสบคบอกว่ายังกาดตกไม่ได้
ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็มีมาตรการที่คุมเข้มกันต่อไป
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค.
แถลงว่าผู้ป่วยรายใหม่วันนี้มีเพิ่มขึ้นสิบเก้ารายนะครับ
โดยแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสิบราย
เป็นผู้ป่วยรายใหม่เลยเนี่ยนะฮะแปดรายที่ไปติดเชื้อมาจากสถานที่ต่างนะครับ
เป็นคนที่ไปในสถานที่ชุมนุมชนสองคนนะฮะมีอาชีพเสี่ยงอยู่หนึ่ง
เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาหนึ่งแล้วก็จากจุดอื่นอีกสี่นะครับ
มีที่มาจากการค้นหาเชิงลุกในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
แล้วก็ตรวจเชื้อก่อนเข้าผ่าตัดนี่เจอสอง
แล้วก็เป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วอยู่ในระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐ
นี่ก็เจอหนึ่งเจอทุกวันเหมือนกันนะกลุ่มที่กักตัวหลังจากเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้รักษาหายเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเก้ารายนี่
ป่วยใหม่ สิบเก้า แต่ว่ารักษาหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเก้า ราย และมีผู้เสียชีวิต หนึ่ง ศพนะครับ
ศพนี้ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้ารายที่สี่สิบแปดของไทยนะครับ
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบปีเป็นคนไทยอาชีพขับแท็กซี่
เขามีประวัติไปรับส่งผู้โดยสารที่สนามมวยลุมพินีนะครับ
แล้วมีโรคประจำตัวคือเบาหวานแล้วก็เป็นคนที่สูบบุหรี่ด้วย
เริ่มป่วยตั้งแต่สิบแปดมีนาคมวันนั้นมีไข้ต่ำหายใจลำบาก
ไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ยามาแล้วก็กลับบ้าน
จากนั้นอาการไม่ดีขึ้นยี่สิบสามมีนาคมไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ไข้ขึ้นสูงหายใจก็ลำบากเหมือนเดิมแล้วก็มีเสมหะ
แล้วตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าหลังจากนั้นอาการก็แย่ลง
แล้วเสียชีวิตเมื่อยี่สิบเมษายน ตัวเลขสะสมณขณะนี้นะครับ
ไทยมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งหมด สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันหนึ่งร้อยแปด รายเสียชีวิตไปสี่สิบแปดศพ
นั่นเท่ากับว่ายังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สองพันหกร้อยห้าสิบห้า รายนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาล หกร้อยห้าสิบห้า ราย
โศกสบคบอกว่าจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ที่ลดลงนะฮะ
อย่างเช่นวันนี้เหลือแค่สิบเก้ารายเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลมาจากสิบสี่วันที่ผ่านมา
ที่เราร่วมมือกันอย่างแข็งขันในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อ
แต่ยังถือว่าเป็นจำนวนที่เบาใจไม่ได้ยังเบาใจไม่ได้นะครับ
ขอให้ทุกคนช่วยกันต่อไปทำให้ยอดผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยต้องอยู่ในจำนวนที่ต่ำสิบก่อน
ลำดับต่อไปเนี่ยคือเอาให้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำสิบ ตัวเลขตัวเดียวอะ
แต่ให้ต่อเนื่องกันไปอย่างน้อยสิบสี่วันสามคนห้าคนเจ็ดคนอะไรอย่างนี้นะครับ
หลังจากนั้นจึงจะมาประเมินกันว่าสถานการณ์ของไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป
เมื่อถึงเวลานั้น ก็ถึงจะค่อยมาดูกันว่าจะสามารถผ่อนปลนให้ท่านออกนอกพื้นที่ได้
ทำกิจกรรมต่างต่างได้หรือไม่แต่ถ้าไปก็ต้องมีการคุมอย่างเช่น
ต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคม
ซึ่งจากนี้ไปคงต้องทำกันแบบเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะ
ใช่ค่ะคือทำให้จนเคยชินคุ้นชินเรื่องของหน้ากากอนามัย
เรื่องของการล้างมือเรื่องของการเว้นระยะห่างเนี่ย

ถูกต้องนี่ฮะมันจะเป็นแบบยุคสมัยใหม่ของคนในโลกนี้แล้วล่ะ

แพทย์ทวีสินพูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ซึ่งเราต้องใช้เป็นแบบเรียนเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ

ในรอบวันเดียวเนี่ยนะฮะ

วันเดียวนะครับที่สิงคโปร์นะครับ

ตรวจสอบแล้วส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ
ที่อยู่อาศัยในที่แออัดนะ
มีแรงงานชาวบังคลาเทศคนแรกเนี่ย

หลังจากนั้นก็กลายเป็นการติดเป็นกลุ่มก้อนใหญ่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาเป็นบทเรียนนะครับ
ในกลุ่มของแรงงานต่างด้าวในไทยเนี่ย
เดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะไปเข้มงวดเรื่องนี้นะครับ
ลักษณะของการจัดให้มีอาสาสมัครต่างด้าว
มาทำหน้าที่คล้ายกับอสมของไทย
คือพี่อสมตามหมู่บ้านต่างในไทยเนี่ย

เขากระจายไปตามพื้นที่ตามหมู่บ้านไปตรวจ
ไปดูว่าคนในพื้นที่ต่างเนี่ย
ใครมีกลุ่มเสี่ยงไหมมีเข้าข่ายไหม

เพราะฉะนั้นเราจะมีอสมลักษณะเป็นอาสาสมัครต่างด้าว
เขาจะได้ไปดูแลคนต่างด้าวด้วยกัน
ว่าใครมีกลุ่มเสี่ยงใครไปเสี่ยงแบบไหนจะได้รักษาได้ทัน ค่ะ